ช่วงตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไป

โอ้โหบอกเลยนะมันเข้ามากกับช่วงที่อากาศเย็นแบบนี้
ติดตามกันเลยในตลอดกิน
นี่ครับพาไปที่ตลาดจอแจ

ตลาดนี้อยู่แถวเขตเทศบาลตะบนพิมาย

คุณศักดากลีบพิมายอายุสามสิบสามปี
เขาเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งกับข้าวเหนียวที่นี่นี่แหละ หมูปิ้งอืม

ช่วงนี้ขายดิบขายดีจริงปกติเขาขายดีอยู่แล้ว
ยิ่งหน้าหนาวโอ้โหปิ้งแทบไม่ทัน
เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ขายดีเป็นพิเศษเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว
ข้าวเหนียวร้อนหมูปิ้งอุ่น
โอ้โหเขาขายยังไงขายยังไงเขาบอกว่าทั้งข้าวเหนียวและหมูปิ้งเนี่ยโอ้ย
บอกเลยว่าหมูปิ้งนะไม้ละห้าบาท
ข้าวเหนียวบรรจุใส่ถุงถุงละห้าบาทโอ้บอกเลยว่าเต็มที่

อยากจะซื้อขนาดไหนก็แล้วแต่ละกัน
ผมบอกเลยว่า๒๐บาทบางทีก็อิ่มได้นะ

เขาบอกว่าช่วงนี้ตัวเขาเองรายได้เพิ่มขึ้นเยอะ
เพราะลูกค้ามารอคิวรอซื้อหมูปิ้งเนี่ยนะเพียบเลย
วันหนึ่งนะเขาบอกว่าขายได้นะก็เป็นพันนะครับ
ไม่ธรรมดานะครับก็ยินดีด้วยกับพี่ที่ขายดี
และก็ขอขออิจฉาแล้วกัน
คนที่ไปทานเนี่ยโอ้โหยืนรออยู่หน้าร้านหมูปิ้ง
กลิ่นมันโชยมาหอมมันยั่วน้ำลาย

โหกินได้ มันมันร้อนอุ่นๆกำลังดีอากาศ
ไอ้ฟิลแบบนี้ มันหายไปนานแล้วนะ มันฟินน่ะ
แล้วอาหารเช้าข้าวเหนียวหมูปิ้งมันอิ่มท้อง

คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของกินใคร